ไปที่จังหวัดพัทธลุงครับตชดนำกำลังไปบุกจับผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
ไปกันเยอะเลยนะแต่งานนี้แม่จับได้โดยละม่อมเลยเพราะว่า ผู้ต้องหานะครับหลับอยู่
อยู่เปื่อ ตอนติดน้องไม่ไม่ไม่คิดเลย.

ดูลูกเราต้องหยุดเหล็กนู้นเลยเรื่องยาเสพติดนั้น

นี่ตำรวจมาจับนะไม่ได้มากล่อมนอน

คือผู้ต้องหาเนี่ยครับหลับสนิทเลย
จังหวะใส่กุญแจมือคลักยังหลับอยู่เลย
อะไรจะทำให้นอนฝันหวานขนาดนั้น

นี่คือบ้านในตำบลแม่ขรีฮะอำเภอตะโหมดครับ
ผู้ต้องหารายนี้คือนายอภิวัตชูสงฆ์อายุสามสิบเอ็ดปี

ใส่กุญแจมือแล้วก็ปลุกปลุกว่าอามไม่อยากจะตื่นแล้วครับ

ลูกผมเล็กสองคนจับผมไปใครจะดูลูก
เจ้าหน้าที่ก็อธิบายว่าทำไมถึงต้องจับ
ก็อามายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่เลิกไง
นะครับก็ถูกออกหมายจับแบบนี้ไง
สุดท้ายอาร์มยอมลุกจากที่นอนครับแล้วก็ไปกับเจ้าหน้าที่
คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เคยมาจับแล้วสองครั้งครับ
แต่อามในชำนาญพื้นที่หนีได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเปลี่ยนแผนเอามาช่วงเช้าเลย
เช้ามืดเลยนะครับสำเร็จฮะ

ก่อนชุดแรกบุกบ้านชุดที่สองเนี่ย
ดักอยู่รอบนอกนะครับเผื่อหนี
แต่ครั้งนี้ไม่ต้องออกแรงเลยครับ

เจ้าตัวก็หลับนะฮะ